แล้วคุณผู้ชมเนี่ยปีหน้าเขาจะมีโปรเจกต์ขึ้นแท่นพระเอกนะคะ
ตรงบอกว่าโอ้โหพี่กว่าผมจะไม่มีวันนี้ได้โดนด่ามาเยอะ
ทั้งเรื่องหน้าตาพูดไม่ชงไม่ชัดแต่เขาก็สู้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ที่สำคัญนะคะเขามีโปรเจคที่แบบเขาบอกว่าสู้เว้ย

ดีใจนะที่ทุกคนแบบว่าเห็นพัฒนาการแล้วทุกคนก็แบบว่าไม่ลืมผมตั้งแต่วันแรก
พี่แจ๊คเป็นคนอยู่กับผมแต่วันแรกผมจำได้เลยว่า
ตอนแรกท้อครับท้อถึงขั้นไปปรึกษาผู้ใหญ่เลยว่า
ผมถอนตัวได้ไหมอะไรอย่างนี้ครับก็คิดว่าทุกคนจะได้ดูในปีหน้านี่แหละ
ทุกคนคงได้แบบว่าเห็นปั๊บทุกคนจะแบบโหนี่ตรงเหรอ
แจ๊ค เธอก็คือหนึ่งในผู้ตัดสายสะดือตรงๆเข้าวจริง

ฉันเห็นแววนะว่าลูกเขาหล่อลูกชายเขาหล่อ
หมายถึงลูกอะหล่อแต่กำลังพูดถึงบทบาทความเป็นลูกชายที่ดี
เขามีความฝันสูงสุดนะคะนั่นก็คือการสร้างบ้านให้แม่
แต่ยังไม่เคยบอกแม่มาก่อนบอกผ่านบันเทิงไทยรัฐเนี่ยล่ะ

จริงจะเป็นยังไงไปฟังค่ะ
มีแพลนที่แบบอยากซื้อบ้านให้แม่เลยครับก็จะทำให้ได้
ได้บอกแม่หรือยังคะแบบโทรศัพท์แบบ ยัง
ไม่ได้บอกครับเพราะว่าเนี่ยแหละผมเป็นคนที่ไม่ได้ไม่ค่อยได้พูดอะไรกับแม่เยอะอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าสิ่งพวกนี้อยากอยากพาเขามา
แล้วก็เห็นอะไรอย่างนี้ไม่อยากบอกก่อนทำ

จริงเหรอจริงเหรอ โอ้ หล่อขึ้นหล่อขึ้น

คือชมว่าน้องหล่อขึ้นแล้วน้องก็เขินนะคะ